กับพี่เสรีรุ่งสว่างนะคะ
นักร้องลูกทุ่งหนึ่งในดวงใจแฟนคลับทั้งประเทศค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคงลูกชายน้องแมคคิววัยสิบสี่ปีค่ะ
รับรางวัลลูกทุ่งอมตะสร้างสรรค์แห่งปีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพประทับใจของครอบครัว

แล้วน้องก็โตเป็นนุ่มแล้วว่าน้องแมคคิวค่ะ
งานนี้นะคะคุณอาเสรียิ้มแก้มปลีตั้งแต่เดินเข้างานค่ะ
โดยมีน้องแมคคิวที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ

น้องแมคคิวเนี่ยยิ่งโตยิ่งฉายแววความหล่อ

ซึ่งน้องแมคคิวก็มีชื่อจริงว่าเสรีรุ่งสว่างจูเนียนั่นแหละค่ะ

เพราะว่าครอบครัวอยากให้โด่งดังตามรอยคุณพ่อ
โดยน้องแมคคิวก็หัดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ
ซึ่งหากอนาคตลูกชายจะคว้ามาเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ย
อาเสรีก็ไม่ติดพร้อมผลักดันแบบเต็มที่เลยนะคะ
งานนี้ต้องเรียกว่าลูกดีพ่อก็เลยมีกำลังใจ
ดูสิคะพอคุณพ่อได้รับรางวัล

ภาษาแบบว่าคนต่างจังหวัดนะบอกว่า
มันช่วยต่อชีวิตให้พ่อเนี่ยอยู่กันยาวแข็งแรงนะคะ
ช่วยต่อชีวิตให้คุณอาเสรีรุ่งสว่างแข็งแรงค่ะ
แต่ถ้าถามว่าระหว่างพ่อกับลูกใครหล่อกว่ากัน

แต่จะเป็นใครอะไรนั้นไปฟังคำตอบชัดเลยค่ะ
เสรี อันนี้เสรีตัวจริงฮะ เสรีตัวจริงพูดหน่อยพูดหน่อย

เขามากับเราเพราะว่าเขาจะไปไหนก็จะไปด้วยกัน

คะ อืม

จริงก็คือให้น้องร้องโชว์ด้วยนะ
แล้วเสียงก็คือดีไม่แพ้คุณพ่อเลย
นะคะแฟนคลับหลายคนก็เชียร์เหมือนกัน

จูเนีย อ๋อชื่อแบบเสรีรุ่งสว่างแล้วจูเนียร์แถมไปด้วย ใช่นะคะก็แบบว่าเหมือนศิลปินดังๆ

ใช่แบบนั้น ค่ะ นะคะ ทักทายนิดนึง